อย่างเมพิชชนาธิ์และเจชนะทิพย์
คู่นี้หลายคนเห็นความหวานเวอร์

ถ้าเกิดว่าเจชนะทิพย์ทำทริปล่มแล้วก็เจอดีแน่นอนค่ะ
เผลอถึงขั้นเลิกเลยนะเมย์บอกอย่างนี้
เอาจริงเหรอถ้าทริปนี้ล่มความสัมพันธ์ก็ล่มเหมือนกัน

เขาบอกว่าเปิดตัวหวานมาพักใหญ่แล้ว
แต่ไม่อยากจะเชื่อนะคุณว่าคู่รักเมเจเนี่ย
ยังไม่เคยจัดทริปสวีทหวานกันเลยสักครั้ง
ล่าสุดสาวเมย์ออกมาเผยเลย
เตรียมจะจัดทริปกระชับรักแฟนหนุ่มซุปตาลูกหนังเร็วนี้ค่ะ
แต่ไม่บอกนะว่าจะไปสวีทกันที่ไหน

แล้วก็เพิ่งจะได้เวลาที่ลงตัวค่ะ

บอกเลยว่าน้อยใจมากอย่างแน่นอน
แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์รักที่กำลังหวานสุดตอนนี้
สั่นคลอนก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เอาไปฟังเมย์กันหน่อยซิจะงอนจริงเปล่า

ถ้าทริปนี้เมย์ไม่ได้ไปเมย์บอกเลยเมย์โกรธมาก
อันนี้คือแอบแอบบอกเขาต่อสื่อต่อหน้าสื่อ
บอกเลยว่าถ้าทริปนี้เมย์ไม่ได้ไปเมย์เลิกเลย

ต่างประเทศไม่เคยเลยอะไรอย่างนี้

ทำไมนักฟุตบอลคนอื่นเขายังไปกับแฟนได้
เมย์ก็แบบเมย์ก็รออยู่อะค่ะ

ติ่งนักฟุตบอลเด็กมาต่อว่า
เราว่าน่าสงสารจังเลยเดินแต่ห้าง
ทำไมคู่อื่นเขายังไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่

ไปถามไอดอลเธอสิทำไมมันไม่ว่าง
แต่เราก็เข้าใจนะเพราะว่า มัน

เขารักฟุตบอลแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
ซึ่งเราก็ภูมิใจในตัวเขาดีกว่าเขาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเลย
เบนี่สนุกดีเนาะตอบคำถาม
ปี๊ดเร็วลงเร็วมากเลยเมย์
ก็เข้าใจแต่ก็ถ้าไม่ไปก็โกรธเออเอาเข้าไป

ส่วนเรื่องหัวใจของแก๊งเพื่อนสนิท
สาวเมย์ก็ยังคงต้องถูกยื่นไมค์ถามอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะ
เพื่อต้องตอบแทนตอบคำถามแทนเพื่อนที่เก็บตัวไม่ออกมาเจอสื่อมวลชนในตอนนี้
ล่าสุดค่ะหลังจากที่มีกระแสการเปิดตัวคบหากัน
ของสาวแป้งออนจีรากับแหนมรณเดช
เมย์บอกว่าส่วนตัวเธอเนี่ยปลื้มฝ่ายชาย
คือชอบเพลงพี่แหนมอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงเพราะ
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนซีในมุมอื่น
บอกว่าไม่ขอพูดอะไรมากจะดีกว่าค่ะ
ก็โทรไปล้อนะไม่เห็นตามข่าวอะ

เขาก็แบบไม่บอกอะไรอะ
คือเมย์ชอบแหนมอยู่แล้วเพราะเขาร้องเพลงเพราะอะไรอย่างนี้
ก็โอเคอะไรที่เพื่อนไปมีความสุขเมย์ก็โอเคค่ะ